เมื่อวานตอนตีหนึ่งคุณผู้ชมก็มีคู่หูกันนะ
ไม่ใช่นะคือเป็นผู้ชายทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
ชักชวนกันไปไม่ได้ไปทำดีเลยฮะ
ไปจี้ชิงเงินพนักงานปั๊มอะ อ่า

ตอนแรกพลาดท่านะ สู้พนักงานปั๊มไม่ได้ ค่ะ

จน พนักงานปั๊มล้มฟุบลงไปคุณผู้ชม ล่วงเลยว่ะ

เปิดกระเป๋าคาดอกของพนักงานเนี่ยจังหวะนี้
แล้วก็เอาเงินไปเงินสดนี่แหละ
บาทซึ่งเชื่อว่าเป็นเงินที่ได้มาจากลูกค้า
เอาไปเลยแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์บึงไปเลยครับ

นี่มีของตกก็ไปเก็บด้วย

เหตุเกิดที่ปั๊มน้ำมันริมถนนคลองเจ็ดธัญบุรีวังน้อยครับ

หลังเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีมาช่วยนำตัว
พนักงานปั๊มคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายชัยวัฒน์

สาหัสอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งโดนแทงท้ายทอยอะ

ต่อมาครับตำรวจสพคลองห้าก็ไปไล่ดูวงจรปิด

ตำรวจก็ไปดูวงจรปิดตามเส้นทางที่เชื่อว่าคนร้ายหลบหนีไป
ตามไปจับตัวคนก่อเหตุได้ที่หอพัก
ไม่ไกลเลยก็แถวนั้นน่ะลำลูกกาปฐุมธานีนี่แหละ

ห่างจากจุดเกิดเหตุ สี่สิบห้า กิโลเมตรครับ
ตอนแรกไปจับไอ้โฟกัสได้ก่อนอายุสิบเจ็ดปี

โฟกัสยอมรับว่าเออผมผมทำจริงครับ

แต่ไอ้เพื่อนผมอะเพื่อนผมไอ้แน็ก

อยู่แถวลำลูกกานี่แหละพี่ตำรวจ
แน็กอายุสิบหกปีครับตำรวจก็เลยอะในเมื่อโฟกัสบอกแบบนั้น
ขายเพื่อนซะแล้วโฟกัสบอกว่าแน็กอยู่อพาร์ตเมนต์
แถวลำลูกกาใช่ไหมตำรวจก็ไปเลยพอไปถึงคุณผู้ชมไปเจอ
แน็กกำลังเก็บเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุเลย แล้วก็มีมีดกับปืนด้วยนะ อืม
ที่กำลังใส่ถุงดำจะเอาไปทิ้งจะทำลายหลักฐาน
สอบไปสอบมาทราบว่าแน็กเนี่ยเป็นคนต้นเรื่องครับ
แน็กเนี่ยชวนในโฟกัสไปก่อเหตุเพราะว่าแน็กมีเมียด้วยนะ
มีภรรยาด้วย เออแต่ว่าแน็กเพิ่งอายุสิบหกนะ อืมอืม
มีภรรยาแล้วภรรยาตั้งคัน ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีตังค์
แล้วพอหลังก่อเหตุก็แบ่งเงินกันไป
โฟกัสเนี่ยเป็นคนที่แทงได้ไปสามพันบาท
เพราะว่าเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของมีดด้วย
ส่วนแน็กคนต้นเรื่องที่เป็นคนชวนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เอาไปแค่แปดร้อยสี่สิบบาทเอง เออได้น้อยกว่านะ อืม
ตำรวจนำตัวทั้งคู่ครับไปฝากขังศาลเด็กและเยาวชนธัญบุรีครับ ค่ะ
แล้วพี่ชัยวัดเป็นไงบ้างอะคนเจ็บอะพนักงานปั๊ม

รักษาตัวนี่น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะดูสภาพ

คุณพ่อของพี่ชัยวัดก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยครับ
แล้วพอรู้ว่าอ่านี่คุณพ่อพี่ชัยวัดนะ
พอคุณพ่อรู้ว่าตำรวจจับกลุ่มไอ้แน็กกับโฟกัสได้แล้ว

ก็ขอบคุณตำรวจครับที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว
แต่ยังกังวลเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน
กลัวเรื่องลดโทษนี่แหละ
กลัวว่าเดี๋ยวได้รับการลดโทษแล้วจะออกมา

นี่แล้วตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลค่ารักทรงค่ารักษาอะไรอย่างนี้เป็นไง?

ก็ต้องให้ครอบครัวของแน็กกับโฟกัสเนี่ยมามารับผิดชอบหน่อยนะ

เพราะเห็นบอกว่าอะไรนะแน็กมีเมียแล้วเมียท้องอ่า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
ฝากคุณพ่อคุณแม่นะเตือนเยาวชนหน่อยต้องสั่งสอน อะไรเรื่องพวกนี้นะนี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกับสิบหกเนี่ย จะหมดอนาคต เอาอะ เออ ครับดูดิ